ช่วงนี้ครับมาติดตามความเคลื่อนไหวของสนุกเกอร์หกแดงชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ
ซึ่งแน่นอนการผ่านเข้ารอบของหมูปากน้ำในศึกครูเซเวลเทียเตอร์มันก็ทำให้
วงการสนุกเกอร์คึกคักเลยครับ ความเคลื่อนไหวรายการนี้ ยี่สิบหกถึงสามสิบ สิงหาคมครับ
แข่งที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับชิงเงินรางวัลรวมแปดแสนบาท
ตองสิทธิ์ชอยก็เป็นอดีตมือสามของโลกนะครับ
จะลงแข่งในรายการนี้ยอมรับว่ากระแสวงการสนุกเกอร์ไทยกลับมาคึกคัก
หลังจากที่หมูปากน้ำแล้วก็เอฟนครนายกสร้างผลงานยอดเยี่ยมในรายการชิงแชมป์โลก
โดยหมูเนี่ยนะครับแพ้ให้กับมาร์คเซลบี้อดีตแชมป์โลกสามสมัยในรอบสิบหกคน สิบสองต่อสิบสาม เฟรม
ชนิดที่สะใจแฟนเลยนะครับแล้วก็เสียดายกันมาก
ต้องทิ้งท้ายว่าสนุกเกอร์หกแดงรายการนี้จะสร้างดาวดวงใหม่